ข้ามผ่านร้อยล้านไปแล้วนั่นเองนะ คะแล้วก็เรื่องงานก็กำลังรุ่งเลยนะคะใช่แล้ว
ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยหลายคนก็อยากรู้เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เธอใช้คำนี้ได้นะคะ
โสดอย่างเฉิดฉายนั่นเองนะคะ
เพราะว่ายิ่งตอกย้ำสถานะหัวใจว่าตอนนี้ทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้กับงาน
จนแทบไม่มีเวลาไปสนใจเรื่องหนุ่มหรอกค่ะ
ส่วนสำหรับวาเลนไทยที่ผ่านมานะคะแม้ว่าจะไม่มีหนุ่มข้างกายให้มาสวีทเหมือนคนอื่นเขา
แต่เธอเองก็ยังมีดอกไม้ปริศนาส่งมาให้แก้เขินถึงบ้านด้วยนะคะ
เอาเป็นว่าเจ้าตัวจะยอมใจอ่อนเปิดโอกาสให้หนุ่มคนใหม่หรือยัง
หรือจะปิดยาวเพราะว่าเข็ดกับรักครั้งก่อนหรือเปล่า
ไปฟังจากสาวใบเฟิร์นกันเลยค่ะ
ไม่เฉาค่ะโปรโมทค่ะโปรโมทหนังได้
ได้อยู่ทำงานตั้งแต่ตีห้าถึงสี่ทุ่มค่ะน่ารัก
มีเหมือนกันค่ะแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจากใครเหมือนกัน

ไม่หรอกบางทีอาจจะเป็นแบบจากลูกค้าจากงานหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ไม่ไม่เป็นไรค่ะแค่นี้ก็เอาเป็นว่าขอบคุณดีกว่าค่ะ
ไม่ได้กลัวขนาดนั้นหรอกค่ะแต่ว่าเฟิร์นว่าชีวิตตอนนี้มันค่อนข้างแบบพอดีแล้ว
แล้วก็ลงล็อกแล้วก็ไม่อยากไม่คิดว่าตัวเองต้องจำเป็นต้องไปขวนขวายหา
หรือจำเป็นต้องมีเลยตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยเข็ดไหมไม่เออก็ไม่ไม่รู้ว่า
ชอบพูดว่าไม่เข็ดไม่เข็ดไม่ได้ขนาดนั้นแต่จริงแล้วก็เข็ดค่ะ
ไม่กล้ามองถึงรักครั้งหน้าเลยนะคะตอนนี้เอาจริงมันไม่มีเลย
คนเก่าเนี่ยก็คือพระเอกหนุ่มท็อปจรนนั่นเอง
คบกันมาเกือบสองปีแต่ท้ายที่สุดไม่มีสัญญาณอะไรเลย
ช่วงปลายปีจู่ก็เลิกกันซะอย่างนั้นเลยนะครับ
ตอนนี้ก็ถือว่าโสดหมาดนะคะหัวใจกำลังเบ่งบานเรื่องงานก็แล้วกันนะคะ
ก็ทำตั้งใจทำงานต่อไปนะคะ ก็โปรโมทอยากจะให้หนังเนี่ยเกิน สองร้อย ล้านไปเลยละกันนะ จ๊ะ ใช่ค่ะ